คุณผู้ชมครับคดีของน้องเมย์
นักเรียนเตรียมทหารพักขพงศ์ตัญญาการ
ก็มาขึ้นหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้า

งะหลักฐานใหม่ปมน้องเมย์ครอบครัวยื่นให้กองทัพแล้ว

แล้วก็เมื่อวานนี้ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถือว่าเมื่อ วานนี้ เมื่อวานนี้ ยี่สิบหกมกราคม สองพันห้าเมื่อ วานนี้ ยี่สิบหกค่ะ
ถือว่าเป็นวันครบรอบการเสียชีวิต หนึ่งร้อย วันของนักเรียน
เตรียมทหารพักขพงศ์นะครับเพราะว่าเสียชีวิตมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด

ก็ได้มีการจัดพิธีทำบุญตักบาท
แล้วก็ถวายสังขทานที่บ้านที่จังหวัดชนบุรีนะครับ

แล้วก็นางสาวสุพิชาตัญญาการ
พ่อแม่แล้วก็พี่สาวของน้องเมย์
ได้ร่วมกันจัดพิธีทำบุญครบ๑๐๐วัน
การเสียชีวิตของนายพักขพงศ์ตัญญาการ
หรือน้องเมย์นักเรียนเตรียมฐานชั้นปีที่หนึ่ง
จัดขึ้นที่บ้านพักในจังหวัดชมบุรีนะครับ

รวมทั้งผู้ที่รู้จักครอบครัวตัญญาการ

โดยน้องเมี่ยงคือนางสาวสุพิชชา
พี่สาวของน้องเมย์เปิดเผยว่าการทำบุญในวันนี้

แม้ว่าหลังจากวันที่เดินทางเข้าพบผู้หลักผู้ใหญ่ในกองทัพแล้ว
จนถึงวันนี้จะยังไม่มีอะไรคืบหน้าก็ตาม
แต่ก็เชื่อว่าผลการสอบสวนข้อเท็จจริง
กรณีการเสียชีวิตของน้องชายน่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลง
เพราะว่าครอบครัวนำหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ให้คณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง

กับหลักฐานที่ทางครอบครัวยื่นให้นะครับ
ต้องบอกว่าหลักฐานทางสภาพร่างกาย
ของเมยเนี่ยแล้วก็หลักฐานอะไรที่มันเป็นวิทยาศาสตร์
แน่นอนมันไม่สามารถโกหกได้ค่ะ
แล้วมันก็ไม่สามารถเมคขึ้นมาหลังการเสียชีวิตได้
ค่ะ ก็คาดหวังว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน
ค่ะเพราะว่าเราก็ได้บอกเกี่ยวกับปัญหาภายในโรงเรียน
ในมุมที่เราเคยเป็นอดีตผู้ปกครองนักเรียนเตรียมทหาร
แล้วเราเห็นว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในโรงเรียนบ้าง
เราได้ชี้แจงให้กับท่านผู้ใหญ่ทราบเยอะพอสมควรค่ะมัน
มันก็มีบ้างอะค่ะที่ว่าเรื่องเรื่องมันล่าช้านี่ก็สามเดือนแล้ว

ก็อาจจะมีการถึงกับเริ่มดำเนินคดีกันแล้วก็ได้ค่ะ

เพราะว่าส่วนมากเนี่ยจะคุยกับแพทย์

พอท่านเห็นเนี่ยท่านก็ตกใจพอสมควรว่ามันมีแบบที่เราแถลงข่าวไปทุกครั้งจริงๆ

บอกว่าเป็นผลเป็นเหตุทางวิทยาศาสตร์นะครับ
ให้แพทย์ทหารแพทย์ทหารเห็นข้อมูลบอกว่ารู้สึกตกใจเหมือนกัน
และถือเป็นหลักฐานชิ้นใหม่ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน
เป็นหลักฐานทางการตรวจสภาพร่างกายของน้องเมย์นั่นเองนะครับ
ซึ่งครอบครัวบอกว่าหลักฐานเหล่านี้ไม่สามารถปั้นเรื่องขึ้นมา
ยกเรื่องทำเรื่องขึ้นมาโกหกได้
มันจะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ความจริงนะครับ
ทางด้านของคุณพ่อของน้องเมย์นายพิเชษตัญญาการบอกว่า
อยากขอความเห็นใจจากผู้ใหญ่ในกองทัพ
ให้ช่วยเร่งสืบหาคนที่กระทำความผิดมาลงโทษให้ได้
เพราะเชื่อว่าน่าจะได้ข้อมูลเชิงลึกมากกว่า

และพวกผมเนี่ยเป็นแค่ชาวบ้านตาดำๆเท่านั้นเองนะครับ อยากฝากไปถึงผู้ใหญ่ของกองทัพ นะครับว่า ก็อยากขอความเห็นใจจากท่านทุกๆท่านนะครับ ช่วยเร่งสืบหาตัวคนกระทำความผิดมาลงโทษนะครับยังไงผมอยู่ข้างนอกเป็นชาวบ้านธรรมดา
ข่าว ท่านเป็นทหารเองท่านคงจะหาข่าวได้มากกว่าผมนะครับ ผมก็ฝากท่านตรงนี้นะฮะความจริงมีอยู่แล้วครับ ความจริงมีอยู่แล้ว
ฝากท่านนิดนึง ว่าช่วยดูให้ผมนิดนึง
ว่าใครเป็นคนกระทำความผิดแล้วเอามาลงโทษให้ได้
ไม่ใช่ปล่อยอย่างนี้แล้วบอกไม่มีคนกระทำ
ไม่ใช่แน่นอนครับผมยังคาใจอยู่ครับ
ส่วนทางด้านของคุณแม่เองนะครับ
ยังเชื่อว่าน่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในด้านการสอบสวนบ้าง
วอนผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องช่วยให้ความยุติธรรมกับน้องเมย์ลูกชาย
เพราะหลายเรื่องที่บอกไปผู้ใหญ่รับรู้หมดแล้ว
โอ้โหคราวนั้นที่คุณแม่เข้าไปรับฟังคำชี้แจง
จากกองทัพอีกทีหนึ่งเนี่ยคุณแม่แสดงอาการไม่พอใจเลยนะนะครับ
ทางกองทัพไม่ยอมให้คนในครอบครัวเข้าไปรับฟังได้ครบจำนวน
ถึงขนาดเดินออกมาเลย
คือบอกว่าให้แค่สามคนไงพ่อแม่ลูกเข้าไปออกไปขึ้นรถกลับ
ออกไปขึ้นรถกลับเลยนะฮะผู้สื่อข่าวตกออกตกใจอ้าวคุณแม่ไปไหนอะ
แต่ท้ายที่สุดทางกองทัพยอมให้เข้าไปฟังได้ทุกคน
แม่ก็กลับมาใหม่นะครับตอนนี้ครอบครัวก็บอกหลักฐานใหม่นี่แหละเด็ด